ครับคุณสืบสกุลคุณภาคภูมิครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราอยู่บริเวณตรงป้อมที่เกิดเพลิงไหม้เกิดขึ้นนะครับ
แต่หลังจากนั้นพอเพลิงไหม้เสร็จแล้วเนี่ยทางกลุ่มมวลชนได้ขอให้เราเนี่ยถอยล่นออกมาอยู่บริเวณจุดนี้เพราะว่ามีกลุ่มมวลชนอีกกลุ่มนึงเนี่ยกำลังที่จะมีปฏิบัติการตอบโต้กับทางตำรวจอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ทางตำรวจเนี่ยยังไม่ได้หยุดนะครับยังมีการเดินขึ้นมาจากบริเวณทางลงทางด่วนดินแดงเดินสวนขึ้นมาแครับ ล้วใช้กระสุนยางยิงจากทางด่วน
ด้านล่างครับคุณภาคภูมิครับทำให้มวลชนต้องมีการถอยร่นออกมาอยู่บริเวณตรงสามเหลี่ยมดินแดงอีกครั้งหนึ่งณตอนนี้จะเห็นได้นะครับว่าตรงจุดนี้
เสียงเสียงลูกประทัดเอ่ยเสียงอะไรเอ่ยมีการสงบลงไม่ถี่
เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับแต่ก็ยังคงตึงเครียดอยู่บริเวณจุดนี้
ยังไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้นั่นเองครับณจนถึงขณะนี้
ตั้งแต่ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นผมสังเกตเห็นมีคนได้รับบาดเจ็บ
จากกระสุนยางแล้วก็จากแก๊สน้ำตาหลายคนแล้วนะครับมีการนำส่ง
โรงพยาบาลไปแล้วหลายคนแต่ยังไม่ระบุจำนวนแน่ชัดนะครับว่า
ไปส่งโรงพยาบาลที่ไหนและมีใครบ้างที่ได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าสถานการณ์ตรงนี้ยังไม่สรุปได้นะครับว่ามีใครบาดเจ็บเกิดขึ้นครับ
คุณภาคภูมิครับ ครับคุณภูริพัฒน์กลุ่ม ผู้ชุมนุมที่เดินสวนขึ้นไป
เพื่อจะไปบ้านนายกเนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้ต้องถอยร่นออกมาแล้วสิฮะ
ต้องถอยออกมาหมดแล้ว ถูกต้องครับทางกลุ่มมวลชนต้องถอยล่นออกมาหมดแล้ว
เพราะว่ากลุ่มของตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ยพร้อมอาวุธทั้งทั้งกระสุนยาง
แก๊สน้ำตายิงสวนออกมายิงสวนออกมาทำให้กลุ่มมวลชน
ต้องพากันถอยร่นออกมารวมไปถึงผมด้วยกับทีมข่าว
ต้องพากันรีบวิ่งถอยล่นออกมาเพราะว่าทางตำรวจนั้นมีการระดมยิงกระสุนยาง

ใช้วิธีใดในการที่จะไปยังบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
จักรยานยนต์ไปบริเวณจุดนั้นนะครับนี่ครับตรงตู้ตรงตู้ยามตรงนั้น
เราจะเห็นเพลิงที่เป็นเปลวไฟอยู่บริเวณข้างในนั้นนะครับ
คือตอนนี้ทุกคนถอยร่นมาอยู่จุดเดิมนั่นแหละ
คือสามเหลี่ยมดินแดงแต่ว่ากำลังตั้งขบวนกันใหม่ด้วยรถจักรยานยนต์
แล้วก็จุดไฟเผาป้อมจราจรตรงนี้ด้วย
ครับเอ๊ะแต่ถ้ากลุ่มมวลชนที่ขี่รถจักรยานยนต์จะบุกเข้าไปเนี่ย
ตรงนั้นก็คือมีตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ย
วางกำลังไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
มีตำรวจคอฝวางแนวไว้เรียบร้อยแล้ว

พยายามที่จะรวบรวมคนให้ได้มากที่สุดครับ
เพื่อที่จะเอาไปตอบโต้กับตำรวจทางฝั่งนั้น

มีการนำไม้ไม้นะครับเป็นไม้แผ่นนะครับ

แต่ไปโดนไม้อัดนั้นแทน
แล้วก็ผลักพยายามที่จะผลักดันไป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
ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา ห้าโมงครึ่งนะครับ
มีความวุ่นวายเกิดขึ้นมีเสียงปังเสียงปังเหมือนเสียงคล้าย
ทั้งกระสุนยางทั้งแก๊สน้ำตาเนี่ยนะฮะแล้วก็มวลชนมารวมอยู่ตรงนี้กันเยอะมาก
นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะฮะเมื่อมวลชนเข้าอยู่ตรงแนวหน้าของตู้คอนเทนเนอร์
และเกิดมีการปะทะกันค่อนข้างหนักนะครับ
ทำให้มวลชนวิ่งถอยร่นออกมาสัก